เตือนภัยสาวกันหน่อยนะคะมีผู้หญิงคนนึงเธอมาโพสต์เล่าเรื่องราวเอาไว้เป็นอุทาหรณ์
บอกว่าเธอนั่งรถตู้โดยสารเป็นรถตู้เส้นทางมีนบุรีจตุจักรค่ะ
นั่งอยู่ดีผู้ชายที่นั่งข้างอะค่ะอยู่ก็ช่วยตัวเองโชว์
คือนั่งติดกันเลยนะแล้วก็คือใช้เท้าใช้มือสะกิดเรียกให้เธอดูอะค่ะ
แล้วมีคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ตอนจังหวะที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยกำลังจะแบบลงอะค่ะ
คือผู้หญิงคนนี้เขาโพสต์คลิปเอาไว้นะคะแล้วก็เล่าเรื่องราวด้วยว่าเธอเจอโรคจิต
บอกแบบนี้เลยเก้าโมงเช้าเธอกำลังจะเดินทางไปทำงานค่ะเธอก็โดยสาร
รถตู้เส้นทางมีนบุรีจตุจักรมีผู้โดยสารทั้งหมดห้าคน เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวในคันนั้นมีผู้สูงอายุสามคนและผู้ชายวัยกลางคนซึ่งพอจะขึ้นมาเนี่ยนะผู้ชายวัยกลางคนที่สวมหน้ากากอนามัยคนเนี้ย อืม
ที่เราขออนุญาตเบลอหน้าแล้วกันนะเขาย้ายที่นั่งจากเบาะหลังสุดมานั่งข้างเธอ
ฝั่งติดกระจกตรงกลางรถตู้ค่ะแล้วผู้ชายคนนี้ก็จัดการเลยอะ
ปลดกระดุมกางเกงรูดซิปลงแล้วก็สำเร็จความไคร้ด้วยตัวเองข้างเธออะ
คือมือไม่ว่างใช่ไหมก็เอาแขนส่วนข้อศอกสะกิดเธอ
แล้วก็เอาเท้าเนี่ยสะกิดเธอเหมือนเรียกจะให้ดูอะค่ะ
จนจนสำเร็จเลยนะจนสำเร็จเลยจริงนะคะ
แล้วก็ค่อยลงรถตู้ไปเนี่ยค่ะเธอบอกเธอช็อกมากทำอะไรไม่ถูก
มือไม้สั่นไปหมดเลยช็อกถึงขั้นว่าร้องไม่ออก
ไม่รู้จะตะโกนให้คนช่วยยังไงค่ะเพราะว่าในรถตู้อะ
ก็มีแต่ผู้สูงอายุอีกสามคนเธอเลยบอกว่าอยากจะมาโพสต์เตือนภัย
ใครเห็นผู้ชายคนนี้เนี่ยระวังเอาไว้ให้ดี
ก็แอบตกใจนิดนึงนะคะคือคือตอนแรกอะที่ที่เขาทำใช่ไหมคะ
เราก็แบบว่าไม่ได้อะไรแบบว่าก็ก็กลัวแหละค่ะแต่แบบว่าเออ
เราพยายามทำเป็นไม่มองแต่พอเขามาสะกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบสะกิดใช้เท้ามาสะกิดอันนี้ก็คือแบบว่ากลัวมากเลย
อยากจะเตือนนะคะก็เหมือนต้องคอยดูแบบว่ารอบตลอดอะค่ะ
คือจริงอันนี้ก็เหมือนเป็นความผิดพลาดของเราด้วย
เพราะว่าแบบเราเหมือนนั่งดูแต่มือถือแบบแทบไม่ได้มองรอบข้างเลยอะค่ะ
ค่ะก็คือหลังจากนี้ก็จะแบบเปลี่ยนตัวเองใหม่ละค่ะก็คือจะคอยสังเกตถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเอ้ยเราอยู่ด้านหลังกับผู้ชายอาจจะน่าไว้ใจหรือไม่น่าไว้ใจเราก็จะเปลี่ยนที่ไปนั่งข้างหน้าดีกว่าค่ะเพื่อความปลอดภัย น้องผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า
พอเกิดเรื่องเนี่ยเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงเธอก็เลยโทรไปเล่าให้พี่สาวฟังอุ้ยพี่สาวโกรธมากพี่สาวบอกว่าแบบทำไมน้องไม่ร้องไม่โวยวาย
ให้คนช่วย ซึ่งน้องสาวบอกตกใจจริงๆแต่ต่อไปนี้เนี่ยอย่างที่เธอพูดเมื่อกี้นี้ค่ะ เธอจะปรับปรุงตัวเองใหม่จะพยายามสังเกต ถ้ามีผู้ชาย
ขยับมานั่งใกล้ๆเธอก็จะพยายามถ้ามีที่ว่างให้ย้ายเธอก็จะย้ายอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเรียกให้คนช่วยด้วยจริงๆเวลา ครับ
เจอเหตุการณ์แบบนี้มันต้องทำยังไงพี่อุ๋ย
คือผมเข้าใจว่าน้องผู้หญิงที่เจอเนี่ยอาจจะมองว่าในรถที่เป็นผู้โดยสารด้วยกันเนี่ย
อาจจะมีแต่ผู้สูงอายุก็เลยไม่กล้าโวยวายเพราะว่าคนนั้นเนี่ยนั่งอยู่ใกล้เลย
กลัวว่าจะทำร้ายใช่ไหมฮะ
คือถามว่าจะทำยังไงเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยผมว่าคงจะต้องหาทางที่จะส่งสัญญาณบอกใครสักคนหนึ่ง
ให้ผู้ชายคนนี้รู้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้เล่นด้วยเราไม่ได้จะไปกลัวอะไรคุณนะ
คือพยายามส่งสัญญาณบอกใครให้เขารู้ว่าพี่พี่ครับพี่คะ เรียกเพื่อให้คนอื่นเนี่ยหันมามอง
ใช่ไหมถ้าเกิดไปโวยวายเลยน้องเขาอาจจะกลัวว่าถ้าเกิดโวยวายแล้วแล้วเดี๋ยวคนนี้มันทำร้ายจะทำยังไง

เราสามารถพูดเลยได้ไหมว่าแจ้งตำรวจนะคะแล้วก็ถ่ายคลิปอย่างนี้ได้ไหม
ก็ได้นะก็ทำได้นะแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าคนคนนี้เนี่ยเออมันมีอะไรที่เป็นลักษณะ
อาวุธอะไรที่อยู่ในมือมันหรือเปล่าใช่ไหมฮะอาจจะต้องหาทางอย่างนั้นนะครับ